ไทเกอร์คาแคร์

มาล้างตัวพี่ต่อเลยนะ
ล้างให้หมดไส้หมดพุงเลยค่ะ

วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ทุ่มทางไทยรัฐทีวีช่อง